ที่จังหวัดพิจิตรนะคะเกิดเหตุการณ์ในขณะที่วัดแห่งหนึ่ง
มีงานบวชอยู่นะคะกำลังแห่นาค

มีฝูงนกพิราบบินไปชนรังพึ่งหลวง

แล้วหลังจากนั้นพึ่งลงมาต่อยคนที่ไปร่วมงานบวช
วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงแต่ว่าก็ไม่พ้นนะคะ
ถูกต่อยไป สามสิบ คน อาการหนักเพราะว่าแพ้ผึ้งหลวงเนี่ยสิบคนด้วยกัน
คือแต่ละคนหลังจากที่ถูกพึ่งต่อยเสร็จเรียบร้อย
ก็โอ้โหพยายามวิ่งหนีแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องนอนร้องโอดโออยู่แถวนั้น
คือลักษณะที่ไปถ่ายให้เห็นนี่คือเขายังไม่แตกรังนะ
หลังจากนั้นหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เจ้าหน้าที่
ก็จะต้องช่วยเร่งปฐมพยาบาลให้กับประชาชน
ทยอยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลโพประทับช้างที่จังหวัดพิจิตร
เขาบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคนป่วยเต็มห้องฉุกเฉินไปหมดเลยนะคะ
จากการสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทราบว่า
เมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุที่วัดสะประทุมจัดอุปสมบทหมู่
มีชาวบ้านประมาณสองร้อยคนค่ะมาร่วมงานแล้วก็แห่นาครอบโบสถ์นะคะ
พอถึงรอบที่สามค่ะกำลังจะถึงขั้นตอนการโปรยทาน
ฝูงนกพิราบบินไล่จิกกันมาแล้วก็มาชนรังพึ่งหลวง
ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เป็นรังขนาดใหญ่เลยนะคะ
บริเวณชายคาของโบสถ์พึ่งแตกรังค่ะ
ว่อนเลยไล่ต่อยชาวบ้านจากนั้นเหตุการณ์ชุนละมุนนะคะ
ชาวบ้านพากันวิ่งหนีฝูงพึ่งกระเจิดกระเจิง
ทำให้มีผู้บาดเจ็บถูกพึ่งต่อยหน้าต่อยที่บริเวณตา
และลำตัวปูดบวมกว่าสามสิบคน
ในจำนวนนี้กว่าสิบคนมีอาการแพ้แล้วก็บวมด้วยนะคะ
กู้ภัยก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
นี่น่าเป็นห่วงที่สุดเลยก็คือสิบคนที่มีอาการแพ้

ล่มไหม ไม่ไม่ล่มนะคะ
งานบวชงานบุญไปต่อนะคะ

คณะกรรมการของวัดทำยังไงคะหลังจากเหตุการณ์ชุลมุน
เอาหน้าเข้าโบสถ์เลยค่ะรีบเลยนะคะ

จนเสร็จเรียบร้อยทุกขั้นตอนได้เป็นพระแน่นอนนาคเมื่อวานนี้
สรุปแล้วไม่เกี่ยวกับพึ่งนะคะ

พึ่งพึ่งต่อย ใช่ไหม
ต่อยในช่วงที่มีงานบวช
ค่ะล่าสุดทางโรงพยาบาลโพประทับช้างแจ้งบอกว่า
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์พึ่งต่อย

แล้วก็แพทย์เองก็อนุญาตให้กลับบ้าน

แต่ถ้าคนที่ถูกต่อยนะคะ
แล้วมีอาการหนักนี่คือเขาจะมีอาการบวมแล้วก็แพ้
บางคนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะต้องสังเกตตัวเองนะคะ
ก็มีคนที่โดนพึ่งต่อยแล้วก็มีอาการแพ้

ใช่ค่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่